ประชาอุทิศฝั่งขาเข้าใกล้โค้งแยกนาหลวงเขตทุ่งครุกรุงเทพ จักรยานยนต์คันหนึ่ง
พุ่งชนเสาไฟฟ้า เดี๋ยวค่อยดูนะฮะนี่จังหวัดตรงนี้
อืมแล้วคนขี่เนี่ยกระเด็นลงมาล้ม ฟาดกับพื้นถนนอย่างแรง นะ
คือจังหวะก่อนจะชนเนี่ยคล้ายกับว่า เขาเหลียวหันหลังไปดูอะไร ค่ะ
ก่อนจะพุ่งชนปึ้งเข้าไปตรงนี้ เสียชีวิตนะฮะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับแต่เรื่องราวมันมีมากกว่านั้นอีกครับท่านผู้ชมครับ
คือหลังเกิดเหตุตำรวจรับแจ้งเหตุกู้ภัยก็มาด้วยนะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงนี้ฮะ พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะครับ
นี่ฮะ ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสในตอนนั้น
มีบาดแผลที่คิ้วข้างซ้ายนะครับคือศีรษะนี่ก็แตกยุบแบบไปถึงกระโหลกเลย
ปั๊มหัวใจช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายเนี่ย เสียชีวิตนะฮะในที่เกิดเหตุ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนเห็นเหตุการณ์นะ ค่ะ
เขาขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมา
เห็นว่าผู้ตายเนี่ยขี่รถคู่มากับจักรยานยนต์อีกคันนึง
ลักษณะคงจะมีเรื่องมีปัญหากันมาก่อน
แล้วฝั่งผู้ตายเขาขี่รถมาเลนซ้ายสุด
มีการด่าทอตอบโต้กับคู่กรณีที่ขี่รถเลนขวา
ท่านผู้ชมฮะไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นว่าเขาเหมือนกับเหลียวมามองอะไรเนี่ย
คือคนที่ขี่รถตามมาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
เขาหันไปเถียงกับคู่กรณี จนกระทั่งเสียหลักพุ่งชนกับขอบทางเท้า
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้า แล้วก็เสียชีวิต
เอาละจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันมาตะโกนว่าต่อว่าอะไรกันมาก็แล้วแต่
แต่ท่านผู้ชมฮะสมมุติถ้าเป็นเราเนี่ย
คนที่เรามีมีปัญหาด้วยเป็นคู่กรณีเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุอย่างนี้เนี่ยอืม

ท่านผู้ชมฮะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ
คู่กรณีของผู้เสียชีวิตนี่ฮะ
คือวัยรุ่นชายขี่จักรยานยนต์คันสีดำคันนี้ชาวบ้านเขาบอก

จอดรถดูหลังจากผู้ตายเนี่ยเขาตะโกนด่าอะไรกันอะ
ตะโกนหันมาว่าอะไรกันแล้วเขาเสียหลักเนี่ย
ชนขอบทางแล้วก็ฟาดกับเสาไฟฟ้าแล้วก็
นอนหายใจรวยรินอยู่ที่พื้นถนนเนี่ย
คือเขาจอดรถลงมาดูไม่ได้ลงมาช่วยนะ
ลงมาเหมือนกับต่อว่าด่าทอคนเจ็บ
ตอนนั้นยังเจ็บอยู่นะอยู่บนพื้นถนน
ผู้ชายคนนี้บอกว่าถูกปาดหน้านะ
คนเจ็บเนี่ยพูดจาหาเรื่องเขา
แล้วก็โอ้โหคือชาวบ้านแถวนั้นบอกได้ยินแล้วอึ้งอะ
คือประมาณว่าเขาสาหัสเขาเจ็บหนักจนแบบต้องปั๊มหัวใจจะตายกันอยู่แล้วอะ
คือยังไปด่าเขาอยู่เลยอะ

เหมือนสะใจหรือยังไรวะเนี่ย

โอ้โหมันจะใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
หรือว่าถ้าพ่อหนุ่มคนนี้คิดว่าเออมันสื่อสารกันผิดพลาด

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรยังไงก็บอกมาได้นะฮะ
ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งนะครับ
ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ก็กำลังติดต่อทางญาติญาติ
เพื่อให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อนะฮะ